ช่วงนี้หลายคนคาดว่าน่าจะเตรียมตัวเดินทางกันเยอะนะคะขับรถขับราใช้รถใช้ถนนอยากจะเตือนจริงๆว่านอกจากเช็ครถเช็คคนแล้วเนี่ยสติสำคัญมากนะคะ
ครับมีกระบะคันนึงเขาขับรถมาดีดีของเขานี่แหละอยู่อยู่มีรถอีกคันนึงอะค่ะเหมือนปาดหน้าเขาแบบเหมือนไม่ได้ดูเลยว่ามีรถมาหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมลองไปดูว่าเขาทำยังไงค่ะ
นี่ค่ะ คือฟังจากเสียงแล้วก็ดูจากภาพจะรู้เลยว่ารถวิ่งเร็วเหมือนกันนะคะ โอ้โห
ค่อนข้างมาเร็วเลยแล้วก็วิ่งมาทางเลนขวาจริงเลนขวาเป็นเลนทำความเร็วอยู่แล้วอะเนาะ
เขาก็วิ่งมาตรงตรงปกตินี่แหละอยู่อยู่รถคันนี้ไม่รู้โผล่มาจากไหนแต่โผล่ปุ๊บคือปาดจะเลี้ยวออกไปอีกเลนนึงเลยค่ะ
กระบะคันสีขาวเนี่ยสติเขาดีมากนะเขาหักหลบแล้วเขาก็พยายามจะบังคับรถให้อยู่ในเลน
แต่สุดท้ายด้วยความที่รถมาเร็วแล้วแรงเหวี่ยง
รถก็เลยสายไปสายมาแล้วก็มาจบอยู่ที่ตรงนี้

ชนกันคว่ำหรือประสานงาอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
มีกล้องนี่ตอนที่เบี่ยงหลบกระบะที่กำลังจะข้ามทาง

ค่ะเนี่ยค่ะโอ้โหคืออันตรายมากจริง
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะคลิปนี้นะคะ
เพจควายหลุดถนนเป็นคนแชร์ออกมานะคะซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหเตือนเลยนะครับ
เทศกาลสงกรานแล้วขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วย
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะเขาบอกว่าโอ้โห
คนขับกระบะคันสีขาวเนี่ยนะสติและสมาธิดีมากจริง
ที่สามารถควบคุมรถได้เต็มที่จนรถไม่พลิกคว่ำ
บางคนบอกโอ้โหนี่นึกว่าถ่ายหนังแต่บางคนบอกว่า
แหมคันที่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนที่ไปปาดหน้าเขาแบบนั้นเนี่ย
มันน่าโดนยกเลิกใบอนุญาตหรือไม่ก็ยึดรถสักสามปีไปเลยดีไหม
เพราะคันสีขาวที่หลบไปเนี่ยข้างหน้ารถบรรทุกนะฮะ
ใช่ค่ะโอกาสเกิดอุบัติเหตุคือสูงมาก
เห็นไหม ส่วนคันนี้นี่ก็เบรกทัน

เวลาขับรถคือคุณต้องมีมารยาทบนท้องถนนด้วยนะ